ฉันคือสิริมงคล
คนเราไม่ควรพูดอะไรเรื่อยเปื่อยนะ ปากมันจะพาเสียได้ ลิจะบอกให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิริบอกใครบอกพี่หมอมาก่อนนะ
ก็เพื่อนลีพูดมาก ต้องคอยเตือนคอยสะกิดอยู่เรื่อย
พี่หมอทักก่อนนะ ถ้าคนที่เกิดวันจันทร์นะครับหมอมีนเตือนเลยนะครับว่า
ต้องระวังในเรื่องของการที่ชมตัวเองมากเกินไป อาจจะขาดความเมตตานะ
คนอื่นสามารถหมั่นไส้และก็ที่สำคัญเนี่ยทำให้หงุดหงิดมาถึงเรื่องงานครับ
เพื่อนหลีไม่ได้เกิดวันนี้หรอกค่ะ หายห่วง คริคริ
ยังยังยังไม่หมดนะครับสำหรับคนที่เกิดพุธคืนนะครับบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้นั้น
อย่าไปยุ่งในเรื่องของคนที่เป็นแฟนกันครับ เพราะว่าเราอาจจะเป็นหมาได้เลยนะครับสิริ
อีกวันหนึ่งที่น่าห่วงนะครับคือคนที่เกิดวันเสาร์ครับเพราะว่าคนที่เกิดวันเสาร์นั้น
อาจจะมีการโวยวายในเรื่องของตัวการงานการเงิน ซึ่งการโวยวายครั้งนี้นั้นจะทำให้เกิดปัญหาในระยะยาวครับ
เอาเป็นว่าเพื่อนสิรินั้นอยู่ในสามวันเกิดนี้หรือเปล่าพี่หมอมีนไม่อยากรู้หรอกนะ

คิดก่อนพูดครับและชีวิตจะดีครับ

Yahoo!